แล้วข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้เริ่มกันที่เรื่องของ

สำนักการสลากกินแบ่งรัฐบาลเขามีการเปิดเผยข้อมูลน่าสนใจนะ
มีคนถูกรางวัลแต่ไม่ไปขึ้นเงินรางวัลหนึ่งในนั้นคือคุณหรือเปล่า

กองสลากบอกว่าก็ต้องมีการแก้ปัญหานี้
ด้วยการเพิ่มช่องทางให้ประชาชนคนที่
สลากินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่เนี่ย
ได้มีโอกาสไปขึ้นเงินได้ง่ายสะดวกมากขึ้น
ก็มีการเปิดช่องทางในการขึ้นเงินรางวัลนะคะเนี่ยค่ะ
เรื่องนี้เปิดเผยโดยคุณพัชระอนันตสินอธิบดีกรมสรรพสามิต
ในฐานะประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าบอร์ดสลากบอกว่า
คณะกรรมการสลากเนี่ยก็ได้เห็นชอบให้มีความร่วมมือกับธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรการเกษตรหรือว่าธกสขยายช่องทางการรับเงินขึ้นรางวัล
ผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านสาขาของธกส หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง สาขาทั่วประเทศ
เพื่อลดรายจ่ายแล้วก็ช่วยให้ผู้ซื้อสลาก ได้รับความสะดวกรวดเร็วในการขึ้นเงินรางวัลด้วย
เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าที่ผ่านมาหากไปขึ้นเงินรางวัลกับร้านรับซื้อรางวัลของเอกชนบางแห่ง
ใครเคยไปขึ้นเนี่ยก็จะรู้ว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยสูงถึงร้อยละสามถึงสี่แต่กรณีขึ้นรางวัลกับธกสจะคิดค่าใช้จ่าย สองส่วน
ส่วนแรกคือค่าธรรมเนียมร้อยละหนึ่งและค่าอากรร้อยละ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ตามชนิดของสลาก
ซึ่งรวมแล้วเนี่ยไม่เกินร้อยละสองของเงินรางวัล นอกจากนี้ยังแก้ปัญหาการนำสลากปลอมมาขึ้นรางวัลได้ด้วยนะคะ
ต้นปีหน้ารับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันเลยทีเดียว

บางคนถูกแล้วจะต้องมาขึ้นที่แยกคอกวัว

บางคนก็ไปขึ้นกับเอกชนก็โดนหักต้องสามถึง
ใช่ค่ะบางคนก็เนี่ยค่ะแทนที่จะได้ สองพัน บาทก็ได้ไม่ถึง สองพัน บาท

เอารางวัลไหนที่ไปขึ้นที่ทกศได้นะคะหลังจากปีใหม่
เลขท้ายสองตัวเลขท้ายและเลขหน้าสามตัว
รางวัลที่ห้ารางวัลที่สี่รางวัลที่สามรางวัลที่สอง
ยกเว้นรางวัลที่หนึ่ง
ถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งจะต้องไปสถานีตำรวจก่อน

หลังจากนั้นต้องมาที่กองสลากที่แยกคอกบัวเท่านั้นนะคะ
หรือไม่ก็ที่เป็นที่สำนักงานสลากจังหวัดนนทบุรี
เพราะว่าถือว่าเป็นรางวัลใหญ่ที่สุดนี่นะคะ
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกบุญส่งจันทีศรี
ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลย้ำว่า
ผู้ซื้อสลากรางวัลผู้ซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใครที่ซื้อไปแล้วตรวจสอบรางวัลอย่างรอบครอบ
เป็นการรักษาประโยชน์ของตัวเองนะ
และเมื่อพบว่าตัวเองถูกรางวัล
นิ่งนอนใจได้แต่ว่าให้เวลาไม่เกินสองปีค่ะ
เช่นนั้นมันจะหมดอายุไม่สามารถขึ้นเงินรางวัลได้อีก
สำนักงานสลากจะต้องเอาเงินรางวัลที่คุณผู้ชมไม่มาขึ้นเนี่ย
ส่งคืนให้กับแผ่นดินต่อไป

ก็อยากจะมีโอกาสเป็นคนที่โชคดี
ให้กองสลากได้เห็นใจบ้าง

ใครที่ซื้อลอตเตอรี่ต้องตรวจทุกงวดนะคะ
กันอีกครั้งหนึ่งลอตเตอรี่มีอายุอยู่ได้ถึงสองปี
ถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นสองปีแล้วท่านหมดสิทธิ์นะ
มีเหลือบ้างไหมที่ตรวจไม่ ถูก รางวัล ไม่มี ไม่มี แล้ว

แน่ใจตรวจแล้วตรวจอีกดิฉันไปซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยนะ
มาตรวจแบบเป็นบรรทัศน์เลย

ใครที่ยังมีอยู่ไม่แม่นไม่มั่นใจเนี่ยนะคะ